หยิบข่าวใหญ่ขึ้นมาเล่นตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
หกคุกจับเมียพบเรือนจำ
แฉแผนร้ายบัญญินแต่แผนแตกซะก่อน

คือได้เห็นพาดหัวข่าวนี้เอาจริงนะ

เพราะเรื่องเป็นหนังมากเลยมีการจะแหกคุกมีการจะหลบหนี

ที่สำคัญมีการวางแผนกันตั้งแต่ข้างใน
จนแขนแตกแล้วก็มีเรื่องราวเนี่ยเผยออกมา
ใช่ฮะอธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยออกมา

จะถือว่าเป็นแผนการร้ายที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ประวัติศาสตร์ราชธรรมไทยเลยนะ
แต่สุดท้ายแผนไม่สำเร็จนะครับ
คือมีทั้งบางส่วนที่เปิดเผยได้
และบางส่วนที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสื่อมวลชนได้นะครับ
กำลังทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่ากองปราบปรามอยู่นะฮะ

สำหรับพันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในสามคดีด้วยกัน
ก็คือ หนึ่ง คดีในการปลอมเอกสารโอนหุ้นของเสียชูวงแทร่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมา สามร้อย ล้านบาทนะฮะสำหรับคดีปลอมเอกสารนี้
ซึ่งสารชั้นต้นได้พิพากษาให้ลงโทษจำคุกพันธ์ตำรวจโทบัญญินกับพวกรวมสามคน
คนละแปดปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้
ซึ่งประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น

แล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้นะครับ
ก็คดีนี้ก็หมายถึงคดีของเสียชูวงที่เสียชีวิตไปนะฮะ
ก็ปรากฏว่าจะมีการสืบพยานฝ่ายโจทย์
ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้
และจะเริ่มสืบพยานฝ่ายจำเลยนะครับ
ก็คือพยานฝ่ายของนายบัญญินเนี่ยนะฮะยี่สิบสี่ กันยายนถึง สิบสี่ ตุลาคมนะครับ
หลังจากนั้นก็ถูกควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในสองคดีแรก
ส่วนอีกคดีหนึ่งนะฮะเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มฆ่าพี่ชายของนางสาว
พนิดาสกุลตประเสริฐผู้พิพากษาอาวุโสสารอาญากรุงเทพใต้
อดีตเจ้าของสำนวนหุ้นเสียชูวง
ซึ่งพันธ์ตำรวจโทบัญญินถูกฟ้องเป็นจำเลยร่วมกับพวกห้าคน
ซึ่งช่วงเวลานี้สำคัญนะสารนัดตรวจหลักฐานในวันที่ ยี่สิบสอง
และ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสาม ใกล้จะถึงแล้ว

และกลายเป็นประเด็นนี่แหละฮะว่าพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ตั้งใจจะให้คนมาช่วยหลบหนี
ในช่วงของการควบคุมตัวไปที่ศาลในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี่แหละฮะ
กลายเป็นแผนที่ถูกเปิดเผยถูกรายงานเป็นข่าวออกมานะครับ
ซึ่งแผนนี้แตกได้ยังไงต้องย้อนไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากที่ชุดสืบสวนกองปราบปราม
สามารถจับกลุ่มตัวนายโจ อายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งนายโจเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
จับกลุ่มได้ที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ แขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิ
หลังได้รับการประกันตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งเป็นเรือนจำที่ถูกคุมขังอยู่ที่เดียวกับพันธ์ตำรวจโทบัญญินนะ

ตำรวจจับกลุ่มนายโจได้สอบปากคำนายโจครับ
เบื้องต้นนายโจให้การรับสาภาพ
บอกว่าที่ได้ประกันตัวออกมาจากคดีรักทรัพย์
จากการถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพราะรู้จักกับพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ก็รู้จักกันในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วฮะ

จากนั้นนะครับพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
ทนายความส่วนตัวติดต่อทนายความอีกคน
ให้มาประกันตัวนายโจออกจากเรือนจำ

และที่ให้นายโจออกจากเรือนจำไปได้

มีเหตุผล มีเลขกล

จะให้นายโจช่วยเหลือพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ให้สามารถออกจากเรือนจำให้ได้
โดยพันธ์ตำรวจโทบัญญินมีคำสั่งให้นายโจทำงานสองอย่าง

อย่างแรกคือไปประสานขอความช่วยเหลือ
จากอดีตนักการเมืองรายหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์
ที่เคยเป็นลูกน้องของพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
เพื่อที่จะให้วางแผนช่วยชิงตัวพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ขณะที่จะไปสารพระขนงในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้

ถ้าสมมุติเกิดข้อแรกไม่สำเร็จนี่คือมีข้อสองอีกนะ
มีฮะมันมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอะไรนะฮะ
แผนสองก็คืออุ้มภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ต่อรองให้ปล่อยตัวพันธ์ตำรวจโทบัญญินออกจากเรือนจำ
โอ้โห แผนเนี่ยนะ อืม แต่ทางอดีตนักการเมืองของนครสวรรค์น่ะไม่ร่วมมือด้วย ไม่เล่นด้วยไม่เอาด้วยนะฮะ ชุดสืบสวนกองปราบปรามยังค่ะ อ๋อไม่เล่นด้วย ค่ะ

จากนายโจแล้วยังมีนายท็อปอีกคนอายุสามสิบปี
เป็นผู้ต้องหากันโชคทรัพย์ชาวจังหวัดนครสวรรค์
บ้านเดียวกับพันธ์ตำรวจโทบัญญินนะฮะ
มีความสนิทกับพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ขณะที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนกัน

ตำรวจจับกลุ่มตัวนายท็อปได้
หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปินะฮะ
เมื่อวันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
นายท็อปให้การรับ บอกว่า

พันธุ์ตำรวจโทบัญญินได้สั่ง

พร้อมได้เล่ารายละเอียดในการวางแผน
ว่าจะมีคนมาวางระเบิดข้างเรือนจำ

มีคนมาระเบิดข้างเรือนจำ
จากนั้นจะล้มเสาทงชาติกลางลานสนามย่า

คือเขาวางแผนใช้แบบเสาทงให้พาดกำแพงเรือนจำ นะครับ
เพื่อจะปีนเสาทงออกไปเดี๋ยวมีฮอมารับอะไรนะฮะ
รายงานข่าวแจ้งว่าภายหลังที่โดนเปิดโปรงแผนการ
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินมีอาการเครียด
และเมื่อช่วง สองถึงสาม วันก่อน มีการพยายามฆ่าตัวตายในเรือนจำ
แต่มีผู้มาพบซะก่อนซึ่งเมื่อทางเรือนจำทราบข่าว
จึงมีมาตรการยกระดับการควบคุมตัวในเรือนจำ
และนอกเรือนจำให้สูงยิ่งขึ้น
และตำรวจจะพิจารณาตั้งข้อหาพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
และผู้ต้องขังรายที่ถูกมอบภารกิจเพิ่มจากข้อหาเดิมที่มีอยู่
อ้าวล่าสุดดีกว่าเพราะว่า นักข่าวเนี่ย
ได้สัมภาษณ์อธิบดีกรมราช

ซึ่งท่านอธิบดีก็ตอบแบบที่ตอบได้
คือเหมือนกับว่าท่านก็แบ่งรับแบ่งสู้ไม่ได้ปฏิเสธแบบชัดเจน

แน่นอนต้องแบ่งรับแบ่งสู้นะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลลับ
คือนักข่าวถามออกมาเลยว่าข่าวที่ออกมามันเป็นจริงหรือเปล่า
ก็แล้วแต่ท่านอธิบดีขออภัยนะ
จะเห็นควรว่าจะเปิดเผยได้มากเพียงไร
อธิบดีบอกว่าข่าวที่ออกไปผมขอพูดแบบนี้
ไม่รับแล้วก็ไม่ปฏิเสธมาก
เราพอจะทราบเบาะแสอยู่
แต่มันไม่ได้สมบูรณ์ออกมาจนจะสามารถสรุปเป็นข้อมูล
ให้กับนักข่าวหรือว่าประชาชนได้รับทราบได้
มันเป็นข้อมูลลับมันเป็นเรื่องลับไม่สามารถเปิดเผยได้
ถ้าเปิดเผยผมก็ผิด
ถ้าเปิดเผยไปเจ้าหน้าที่ผิดทุกคน
แล้วก็ถามว่ายืนยันไหมว่ามันเกิดเหตุจริง
ท่านบอกว่าไม่ยืนยันนะครับว่าเกิดเหตุที่หนึ่งที่สองจริงหรือไม่อย่างไร
ลำดับขั้นที่พวกเราพูดไปวางแผนหนึ่งสอง
อธิบดีกรมราชธรรมบอกไม่ยืนยัน
แจ้งมาบอกว่าพันตำรวจโทบัญญินตอนที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ย
มีการสำรวจตรวจสอบเลยนะว่ามีเจ้าหน้าที่ในเรือนจำกี่คน
แล้วก็ช่วงเวลาที่จะถูกย้ายออกไปที่ศาลเนี่ย
จะถูกพันธนาการอะไรบ้างนะครับ
ถามอธิบดีอธิบดีตอบว่า ก็พอจะมีเขาอยู่บ้าง
เพราะเขาอาจจะเคยรับราชการเป็นตำรวจเก่า
เขาอาจจะมีการซักถามมีการสำรวจเก็บข้อมูลอะไรนี้อยู่ได้บ้างนะครับ
ถามอธิบดีกรมราชธรรมว่าพันตำรวจโทบัญญินติดต่อสสนครสวรรค์จริงหรือเปล่า
อธิบดีบอกว่ามันก็เป็นข้อมูลเชิงลับ
พวกเราทำงานกันอยู่นะคือทำงานร่วมกับสตช.
ถ้าพูดตรงก็คือทำงานกับกองปราบปรามกับกรมราชธรรมนะครับ
ทำงานร่วมกันในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร
ข่าวสารบางอย่างให้ไปแล้วเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณ
ผมก็ต้องเหยียบไว้ ท่านบอกแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์
อาจจะทำให้ เป็นการชี้เป้าก็ได้
หากพันธ์ตำรวจโทบัญญินเขาวางแผนไว้แบบนี้จริง
คือเป็นชี้เป้าว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนยังไง
อธิบดีกรมราชธรรมให้ข้อมูลออกมาแบบนี้
บอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาคิดฆ่าตัวตายหรือเป็นแค่การลองเชิง
เป็นแค่การลองเชิงว่าเจ้าหน้าที่ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดหรือเปล่า
หรือว่ามีช่องโหวอะไรหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นแผนของพันธ์ตำรวจโทบัญญินซึ่งจะหาทางในการหนีอีกก็ได้
ก็นี่ไงคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่าวางแผนหนึ่ง สอง สามมาแบบนี้แล้ว
กรณีฆ่าตัวตายถ้าเกิดเป็นหนึ่งในแผนแล้วมีการต้องช่วยชีวิต
ต้องนำตัวไปโรงพยาบาลอ้าวจะเอาจังหวะตรงนั้นในการสบโอกาสหลบหนีอีกหรือเปล่า ใช่นะฮะ
นักข่าวถามอีกอธิบดีครับตกลงแล้วย้ายพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปเรือนจำกลางบางขวางหรือยัง
อธิบดีไม่ตอบแต่ทีนี้มีการไปถามกับผบ.เรือนจำกลางบางขวาง
พบบอกว่าย้ายตัวมาแล้วย้ายมาได้ห้าวันแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้แยกขังอยู่คือไม่ได้ ขังเดี่ยวนะ ขังเดี่ยวกับแยกขังนี่ต่างกันขัง เดี่ยวคือไม่ให้เจอใครเลยแม้แต่ทนายความแต่ว่า ค่ะ แยกค่ะอา
เจอทนายความอยู่ได้แต่ไม่เจอผู้ต้องขังคนอื่นเผื่อว่าจะมีการไปวางแผนกับผู้ต้องขังคนอื่นอีก
เขาบอกคุมเข้มมากเลยตอนนี้เปิดเผยอะไรไม่ได้เลย
การจะไปสารวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนไปจริงหรือเปล่า
หรือว่าไปแบบไหนไม่เปิดเผยเลยไม่เปิดเผยเลย
นี่นึกว่าพล็อตเรื่องในฮอลลีวูดนะคะ
ธิบดีบอกว่าถ้าแผนเขาสำเร็จนะ

ใช่แล้วมันจะกลายเป็นข่าวใหญ่มากเลยคุณค่ะ
เรื่องแรกเราเปิดด้วยเรื่องที่ร้อนแรงนะคะคุณผู้ชมที